หวานต้องบอกว่าหวานในครั้งนี้เนี่ยหวานไม่ธรรมดาสำหรับณเดชน์และยาย่าที่บอกว่าไม่ธรรมดาเนี่ยคือเมื่อวานเขาไปออกงานคู่กันแล้วปรากฏว่านี่ค่ะการออกมาปรากฏตัวคู่กันในครั้งนี้คือไม่ธรรมดาจริงๆโชว์หวานด้วยการโหนสลิงออกมาปะกันแบบนี้แล้วช็อตนี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับที่อยู่แถวๆนั้น
ซึ่งยายาเองเนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าคิดถึงใครกัน
พี่แบร์เองก็ตอบแบบหวานว่าคิดถึงคนถ่ายก็รู้กันนะคะว่าใครถ่าย
เป็นเพราะว่าไปกระหน่ำกดไลค์รูปแฟนคลับเป็นพันรูป
จึงถูกบล็อกก่อนจะปล่อยประโยคหวานว่า

ดีใจค่ะ หนูว่าหนูถ่ายรูปดี
ด้วย อะแล้ววาเลนไทน์ไปไหนล่ะ plan หรือยัง นี่ทำงาน ทำงานค่ะ พี่เขาบอกว่า

ฐานะคนพิเศษ อ๋อ อืม กดดันไม่กดดัน ไม่กดดันครับผม
ไม่กดดันนะคะแต่เมื่อก่อนเนี่ยแฟนคลับเขา
พี่ณเดชน์โพสต์รูปปุ๊บแฟนคลับมองบนกันเป็นแถวเลยนะคะไม่รู้ว่า